ฮะ ถามซะอายุเลย
บอกใบ้ว่าบ้านอยู่หลักสี่ก็อายุตามนั้นน่ะ

แต่ว่าหวังดีอยากจะให้มีอายุยืนยาว

เอาเหรอครับ ไม่แพงไม่น่าจะแพงอยู่ต่างจังหวัดอากาศดีด้วย
และที่สำคัญเขามีข้อปฏิบัติที่ทำกันทุกคน

นอนหกโมงเย็นตื่นตีสอง
ไปดูราย ละเอียด กันหน่อยค่ะ ทำได้ไหมเนาะ
หมู่บ้านนี้เลย หมู่บ้านนาลุ่มหรือบ้านนาพึงหมู่ที่หนึ่ง
ตั้งอยู่ในตำบลนาพึงอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
ถูกมองว่าเป็นหมู่บ้านประหลาด
เพราะชาวบ้านที่นี่นอนหลับพักผ่อนกันตั้งแต่
โมงเย็นค่ะตื่นขึ้นมากลางดึกตี
สอง คุณตากิ่งนะคะในภาพนี้เลยยศปัญญาอายุเก้าสิบสองปี
บอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีสิบครอบครัวเองนะคะ
อาศัยอยู่บริเวณด้านหลังวัดโพชัย
เป็นหมู่บ้านเดียวที่ยืนยันว่าไม่เหมือนหมู่บ้านอื่น

ใช่ค่ะดูแข็งแรงหันซ้ายหันขวาได้เป็นปกตินะคะ
เพราะที่ไม่เหมือนหมู่บ้านอื่นเพราะอะไร
เพราะกิจวัตรของชาวบ้านคือสืบ
กิจวัตรนี้สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะ
จะกินข้าวมื้อเย็นกันตอนสี่โมงเย็น
จากนั้นจะปิดประตูบ้านนอนห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น
คือเขาเริ่มนอนห้าโมงถึงหกโมง
จากนั้นตื่นนอนตอนตีสอง
ทำแบบนี้ทุกวันเลย ไปฟังเสียงคุณตากันหน่อยค่ะ อ่าฮะ
คือเท่าที่นอนแต่วัน

เราทำเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้ว

อย่างช้าก็ห้าโมงครึ่ง ก็ทานข้าวแล้ว ทานข้าวตอนเย็น
ทานข้าวเสร็จก็ไม่มีธุระอะไรก็เข้านอน

นับไปแล้ว แปด ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ครบตามที่การนอนปกติควรจะมีในแต่ละคืนนะคะ แปดถึงสิบ ชั่วโมง
คุณตากิ่งบอกว่าทำกิจวัตรประจำวันแบบนี้มาตลอดเลย
รวมถึงพันรยาด้วยก็คือคุณยายทรัพย์
คุณยายทรัพย์อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ

ปัจจุบันภายในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะเหลือผู้เท่าผู้แก่
ที่มีอายุยืนยาวส่วนคนหนุ่มสาวก็ปกติค่ะ
ย้ายออกไปสร้างครอบครัวใหม่กันนะคะ
ซึ่งที่มาของพฤติกรรมคุณตาคุณยายนี่เขายังนั่งจับมือกันอยู่เลยนะ
มาของพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะแปลกประหลาดนี้
คุณตากิ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากกุศโลบายของบรรพบรุษนะคะ
จากหมู่บ้านนาลุ่มตั้งอยู่ด้านหลังวัด
เมื่อมีคนนำศพมาเผาก็ต้องนำอัฐิหรือว่ากระดูกของคนตาย
ไว้ที่วัดด้วยดังนั้นผู้ใหญ่ในสมัยก่อน
หลอกลูกหลานให้กลัวเพื่อเป็นการฝึกนิสัยให้นอนแต่หัวค่ำ
และตื่นตั้งแต่เช้าเพราะว่าการตื่นเช้า
สามารถทำงานได้เยอะกว่าคนปกติ
มีเวลามากขึ้นดีกว่าการตื่นสายนะคะ
นะผู้สูงอายุผู้เท่าผู้แก่ท่านเลยตื่นเช้ากันนะครับ

เหมือนจะไปอยู่หมู่บ้านนี้ได้เหมือนกันนะเวลาใกล้เคียง

นั่นสินะฮะพวกเราก็พอกันนะฮะ